เพราะว่าถูกไล่ที่ดินทำกิน
ที่ดินทำกินของเขาก็คือบนทางเท้าฮะ
เขาขายของบนทางเท้าไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ
เก็บให้เหมือนกันนะคะจะให้สองมาตรฐานนะคะ

ความสะอาดไม่มี เนี่ย แล้วสายไฟนี่มาประกอบไอ้วันนี้เลย ที่มาเลยสายไฟเนี่ย กาแฟกูหกแล้วสตางค์กูหกไฟกูช็อตมึงต้องมาซ่อมให้กู
บรรยากาศเดือดทีเดียวคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลศรีมหาโพธิแล้วก็ตำรวจ

ไปไล่ที่พ่อค้าแม่ค้าหน้าตลาดครับ
ในคลิปเนี่ยมีการนะครับต่อว่าเจ้าหน้าที่ด้วย
ตอนที่กำลังเข้ามายึดเครื่องมือทำมาหากิน

แม่ค้าบางรายก็ไปยื้อเอากลับคืนมานะ

ทีมข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากแม่ค้าในตลาด
ว่าถูกไล่ที่ฮะ ถูกไล่ที่ ทางเข้าหน้าตลาดนะครับเป็นทางเท้า
ที่เคยตีเส้นสีเหลืองแบ่งเขตให้วางขายของได้
แต่เทศบาลยึดอุปกรณ์ทำกินแล้ว
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสิครับนักข่าว
ที่ตลาดสดเทศบาลตะบนศรีมหาโพธิ
เพราะว่าเป็นตลาดที่เปิดขายตั้งแต่เที่ยงคืน
ขายของส่งขายของปลีกนะครับ
เจ้าของสินค้าจะเอาสินค้ามาวางขายนะครับ
ส่วนที่รั้วหน้าตลาดก็มีป้ายเตือนของเทศบาลติดไว้
อย่างเด่นชัดแบบนี้ครับ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบมิถุนายนปีที่แล้วนะ
เป็นต้นไปเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ย
ห้ามมิให้ผู้ใดจำหน่ายสินค้าวางสิ่งกีดขวาง
บนทางเท้าและผิวจราจรไม่งั้นจะถูกดำเนินคดีครับ
เจ๊แอนเจ๊แอนขายปลาเล่าบอกว่าเทศบาล

โอ้โหก็เสียดายสินค้าสิ
เทศบาลเคยตีเส้นเหลืองไว้ตรงทางเท้าให้แม่ค้าเนี่ย
ขายได้แต่ห้ามล้ำเส้นห้ามเลยเส้น
แต่จู่ก็ให้คนมาทาสีดำทับ

ขณะที่หน้าร้านที่อยู่ติดกับตลาดเนี่ย
กับขายได้ทั้งที่ตีเส้นเหมือนกัน
เจ๊ก็ถามว่าเจ๊แอนถามว่าทำไมถึงมีสองมาตรฐานล่ะ

บอกว่าเทศบาลไม่เคยเรียกประชุมเลย

อยู่ดีก็มาทำแบบนี้นะฮะ

เขามีเงินเดือนกินแต่ทางเราแม่ค้ากว่าจะได้สิบบาทยี่สิบบาท

แต่เขาไม่ลงมาประชุมแม่ค้า

เขาต้องมาประชุมมาพูดให้แม่ค้าเข้าใจก่อน

แม่ค้าเขาก็ด่าเอาสิ สิบตรี
สุภกรกิติโทวงนะครับท่านนายกเทศมนตรีชี้แจงบอกว่า
คือมีประชาชนมาซื้อของที่ตลาดแล้วร้องเรียนที่เทศบาลหลายครั้งแล้วให้จัดระเบียบหน่อย
ท่านเองก็พยายามสร้างความเข้าใจกับแม่ค้ามาระยะหนึ่งแล้ว
ป้ายประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้ไปย้ายขายในโดมฝั่งตรงข้าม
ส่งเจ้าหน้าที่มาพูดคุยครั้งนี้จึงจำเป็น จำเป็นที่ต้อง
มีมาตรการออกมาล่ะส่วนเส้นสีเหลืองที่ตีไว้เนี่ยนะครับ
หน้าตึกบ้านเรือนของประชาชนไปเขตผ่อนปรนเอาลองฟังท่านหน่อยฮะ
ฉับพลันเร่งด่วนได้ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ก็สองปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่าช้าพอสมควร
นะครับก็ให้โอกาสก็ช้าพอสมควรก็ถึงเวลาแล้วที่ว่า
เราต้องจัดระเบียบให้ได้จริงๆนะครับก็เพื่อให้ประชาชนที่ร้องเรียนมา
ให้เกิดความสบายใจว่าเทศบาล จะนิ่งเฉยไม่ได้
ต้องสามารถลงมาทำงานได้จริงๆนะครับ อย่างไรก็ตาม
ไปประชุมหารือร่วมกันหากติกาเดียวกันอีกทีหนึ่ง
ล่าสุดไปดูบรรยากาศหน่อยช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ทีมข่าวไปสำรวจนะครับทางเท้าตลาดเทศบาลศรีมหาโพธิ
โอ้เงียบเหงาเลยเนี่ยฮะเงียบเหงาเลย
หลังจากเกิดเหตุไปเมื่อวานนี้มีแม่ค้านะครับ
ขายของอยู่ในตลาดสี่เจ้า
แล้วก็มีแผงขายลอตเตอรี่ที่ตั้งขายอยู่หน้าตลาดหนึ่งแผง
แม่ค้าขายปลาเล่าบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็มาลงพื้นที่ตลาดอีก
โดยบอกให้แม่ค้าเก็บของออกจากไหลทาง
ซึ่งแม่ค้าก็ขายของอยู่ตรงนั้นก็ไม่ไม่สนใจเดินหนีเจ้าหน้าที่นะฮะ
เดี๋ยวลองดูครับว่าคุยกันแล้วจะได้ ข้อตกลงที่แม่เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายไหม
ทั้งคนเดินบนทางเท้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับ